ร้องได้ให้ล้าน

ซักผ้าไหมคะพี่
หนูชื่อนุจรีนามสกุลหอมค่ะ
อายุสิบเก้าปี ตอนนี้อยู่มห้าค่ะ
อยู่โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม จังหวัดตราด
ค่ะทุกวันนี้หนูก็เรียนไปด้วยแล้วก็มีทำงานค่ะ
คือรับจ้างซักรีดทั่วไปอะค่ะ
ก็คือจะเดินไปถามตามบ้านเงี้ยค่ะใครมีผ้ามาซักไหมอะไร
ตอนนี้ก็รับอยู่ประมาณ สองสาม เจ้าเองค่ะ
การทำงานของหนูก็แบบคิดเป็นตัวค่ะ
ถ้าซักรีดก็ได้ประมาณตัวห้าบาท
แต่ถ้าซักทีเดียวก็ได้สองถึงสามบาทอย่างนี้ค่ะ
ตกเดือนนึงได้เดือนละหกร้อยบาทอย่างนี้ค่ะ

เขาบอกว่าไอ้ติ๋ววันนี้มีผ้านะไป

หนูก็จะไปรีดก็ได้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทเนี่ยค่ะ
ก็ได้เป็นค่าขนมไปเรียน

ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะ

ที่บ้านตอนนี้ก็อยู่กันสี่คนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีหนู
แล้วก็ตัวหลานคนหนึ่งที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ค่ะ
พ่อแม่หลานแม่ของเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ
แล้วก็พ่อเขาก็ไม่ค่อยมาหาค่ะ
แต่เขาจะส่งเงินมาแบบนานส่งให้ทีอะไรอย่างนี้
ตอนนี้แม่ก็ดูแลหลานอยู่ค่ะ

ถือปูนแบบขึ้นที่สูง
ฉาบปูนฉาบแรงงานหนักๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่หนูแบบเสียใจมาก
ก็คือพ่อตกจากที่บนหลังคาค่ะ
ตอนนั้นพ่อหนูรู้ว่าพ่อตกจากที่สูงค่ะ

แบบกลัวค่ะรีบมาบ้านเลย
กลัวพ่อจะเป็นอะไรอย่างนี้

เขาก็ไม่เคยบ่นให้ลูกให้หลานฟังนะคะว่า
พ่อเขาเจ็บพ่อเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทุกวันนี้แกก็ขับรถไปทำงานไกลมากค่ะ

ระยะทางที่พ่อเขาไปทำงานนะคะ
แบบทำถนนตลอดทั้งเป็นกิโลกิโลเลยนะคะ
บางวันเนี่ยกลับไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่าฝนตกต้องนอน
นอนที่บ้านใครไม่รู้บางทีก็ไม่รู้จักเนี่ยค่ะ

พ่อเขาก็ตรวจเจอเป็นลูกปอดนะคะ
แล้วก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่ไปรักษาดูแลก็จะเป็นมะเร็งปอดได้ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้พ่อเขาก็ยังไม่ไปรักษาเลยนะคะ
พ่อเขาไม่ค่อยกล้าหยุดงานนะคะ
กลัวแบบลูกไม่มีตังค์ไปเรียน

พ่อที่ ทำงานเพื่อลูกมาตลอด
อยากบอกกับพ่อว่าถ้าพ่อเหนื่อย พ่อหยุดบ้าง
ก็อยากบอกให้พ่อไปหาหมอแล้วก็เวลาป่วยเวลาแบบไม่สบายบอกลูกบอกหลาน
พ่อหนูรักพ่อนะ
นี่คือแม่หนูค่ะชื่อจันนีซอค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปี
ตอนนี้เขาป่วยเป็นโรคเครียดค่ะ
เป็นขนาดที่แบบว่าหน้าชาร์จเก่งไปหมด
เครียดเรื่องลูกสาวคนที่สองเสียไปอะ
ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มคิดคิดคิดไปคิดมามันก็เครียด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
ต่อไปนี้หนูจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่แบบมีรอยยิ้ม
กลับมาเหมือนเดิมไม่ให้แม่เครียดเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ

ตอนนี้เธอพร้อมจะขึ้นมาเป็นนักสู้ชีวิตคนต่อไปของเราแล้วนะครับ

ลูกสาวผู้อยากเจ็บแทนพ่อยอมเหนื่อยแทนแม่

สี เชิญทางนี้ครับ

ตรงกลางนี้นะครับตัวน้อยจริง
ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ
วันนี้มากับใครกันบ้างครับติ๋ว
มากับพ่อกับแม่แล้วก็หลานค่ะ

และยังมีปัญหาหนี้สินรุมร้าวนะครับ
ในฐานะที่เราเรียกว่าเป็นตอนนี้เป็นผู้นำครอบครัวแล้ว
คิดว่ามันหนักไปสำหรับเราไหม

สำหรับจิตใจพ่อแม่เขาหนักกว่าหนู

เป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่ะ
เมื่อก่อนแม่ก็ขายของค่ะ

เดินตามบ้านอย่างนี้ค่ะตากแดดตั้งแต่เช้า
หนูก็ช่วยได้แค่ตื่นเช้ามาปอก
แล้วก็เย็นมาเก็บล้างให้แม่

ส่วนคุณพ่อก็ทำงานค่ะ
ตั้งแต่จำความได้ก็ก่อสร้างค่ะ

เพราะว่าไม่มีอาชีพไหนแล้ว
เห็นเราโตมาก็เห็นพ่อทำก่อสร้าง

ตกที่จากที่สูงบ่อยไหม

ก็ตกไปโดนต้นนั้นต้นโป๊ยเซียน

อันนี้ตกจากหลังคาเมื่อสามวันที่แล้ว
ตกจากหลังคาไปทำอะไรบนหลังคาคะติ๋ว

เหมือนว่าไปทำหลังคาบ้าน

แหมพอดิบพอดีต้นโป๊ยเซียนมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร

ได้เงินไปทำอะไรบ้าง

แล้วก็ไว้ส่งหลานตัวเองเรียนต่อจากหนู

พูดอะไรบางอย่างกับพ่อแม่ที่ติ๋วอยากบอก
พูดกับคุณพ่อก่อน

อยากให้พ่อพักได้แล้วอย่างนี้
อายุเยอะแล้วจะหกสิบอยู่แล้ว
เข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้ว

คิดว่าอยากทำให้แม่ได้กลับมายิ้มอีกครั้ง
ไม่เครียดไม่อะไรอยากให้แม่ปล่อยวาง
ส่งกำลังใจให้หนูแค่ณตอนนี้ค่ะ

สิ่งที่เขาอยากเห็นจากคุณแม่ก็คือรอยยิ้ม

ยิ้มให้เขาดูให้ชื่นใจสักนิด

เอาเท่าที่แม่ไหวมองไปที่ติ๋วเลยค่ะ
แล้วพูดอะไรก็ได้อย่างที่คุณแม่อยากจะพูด

อย่างที่ติ๋วเขาฝันไว้ว่าอยากเห็นอยากเห็นคุณแม่เป็นแบบนั้น

ลูกต่อไปจะช่วยแม่ช่วยพ่อ
เดี๋ยวแม่จะให้กำลังใจลูก
นะได้กำลังใจแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเกมกัน

ก่อนนะครับว่าติ๋วมารายการ

วันนี้มีเงินทุนสูงสุดนะครับ

ถ้าทำได้ร้องแค่สิบเพลงเท่านั้นเอง

อยากให้คนนู้นเป็นอย่างนี้อยากให้คนนี้เป็นอย่างนั้น
อยากให้หลานเรียนอยากให้พ่อไปหาหมออยากให้แม่ยิ้ม

สำหรับหนู อยากเห็นครอบครัวหนูแบบมีความสุขแค่นั้น
อยากให้แม่กลับมายิ้มได้อีกครั้งแค่นั้น
มาครับมาเริ่มการแข่งขันกันเลย
วันนี้มาถึงเพลงแรกกันก่อนนะครับ
เพลงนี้คือเพลงที่หนึ่งมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

อินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

เพลงนี้คือเพลงแรกของติ๋วนะครับหนึ่งหมื่นบาท

ก็เคยแบบผ่านเข้าหูเนี่ยค่ะ

มันยากไหมฟังอินโทรไปแล้ว
ไม่เคยแบบว่าแบบซ้อมแบบจริงจัง
เพลงนี้เป็นเพลงแรกถ้าร้องผิดไม่ได้อะไรเลย
แต่มีตัวช่วยสามารถใช้ได้เลย
ตัดสินใจให้ดีนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้
เอาละครับตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วย
เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลงมาครับ

ปล่อยผมช่วยนี่นักดวงว่ะ
หนึ่งคนคนนี้ คน
ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ
ถูกคนสองคน เขารุมสุมไฟ
ถามหน่อยได้ไหมทำไมใจร้ายเหลือเกิน
ก็ใครไม่รู้แอบชู้แฟนฉัน
เข้ามาผัวพัน ไม่ได้รับเชิญ
แฟนฉันร่วมมือ ให้เขาล่วงเกิน
ฉันหมดแรงเดิน จำยอมต้องนอมจำนน

สองรุมหนึ่ง ฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน ท
โอ้ใจคน สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา
ถ้าหมดรักฉัน อย่าหันอย่ามอง ออกไปทั้งสอง
ไม่ต้องร่ำลา
ยิ่งร้ายมากกว่า
เหมือนถูกยาชา
เวลาถูกสองคน
เป็นไงติ๋วครับ หนาวเลย ตื่นเต้น หนาว ตื่นเต้นไง
ร้องไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ร้องด้วยด้วยความกดดันนะคุณแม่นะ
ลูกดีจังเลยนะคะคุณพ่อ
แค่นี้เองนะคิดได้เนี่ยภารกิจของเขา
คือทำให้พ่อแม่มีรอยยิ้มให้พ่อแม่ได้ชื่นใจกับสิ่งที่เขาทำ

ถ้าเพลงนี้คุณป่าประกาศว่าติ๋วร้องได้
ขอให้ติ๋วโชคดี ขอให้ภารกิจของติ๋วในเพลงแรกตรงนี้สำเร็จนะคะ
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ติ๋วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท ติ๋ว ร้อง ได้
ร้องได้

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็น ความรู้สึก ตื้นตัน ยินดีนะครับ
จากบทเพลงของครีมอาสยามนะครับสองรุ่มหนึ่งเพลงที่หนึ่ง
ตอนนี้รับแล้วค่ะเปิดประเดิมไปดีมากค่ะ
ไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับเหลืออีกสี่เพลงที่จะทำให้ได้ตามเป้าแปดหมื่นบาทนะครับ
เวลาของเราก็หมดลงนะครับก็มาติดตามเชียร์น้องติ๋วคนนี้ได้ใหม่นะครับ
เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยให้เธอทำให้สำเร็จ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
กับเราสองคนนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชม
นาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
แต่ว่าจบรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตแล้ว
คุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะชีวิตก็เหมือนเกมเพียงแต่ว่าเจ็บจริงอดจริงป่วยจริงค่ะ

ครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หนูเสียใจมากค่ะเพราะว่าตอนนั้นตกมาปุ๊บพ่อเขาก็พิการ เดินไม่ได้

หนูก็ พ่อ
สู้แต่ว่าจริงแล้วไปแอบร้องไห้
รู้สึกว่าเรามีความสุขมากถึงแม้ว่าตังค์นั้นมันไม่ได้เยอะอะไรสำหรับหนู
แต่ ครูที่เป็นคนให้หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขหนูก็เลยแบบอยากเป็นครูบ้าง
เพื่อแบบเผื่อสักวันหนูทำให้เด็กบางคนมีความสุขแบบหนู

มารดา มองเข้าในหน้า แล้วใจหาย